อะไรที่ผมคิดว่าผมทำได้ผมทำทุกอย่างนะฮะ
เพื่อ เพื่อแสวงหาความถูกต้องนะฮะ

ได้เหรอ

ไม่ได้นะ

ผมผมในใจผมคิดว่าที่มาจอดคือ

ผมว่ามันมีมันมีคนอยู่เบื้องหลัง
ผมว่าสามคนนี้มันมันไม่ได้มาเฉพาะ

อ่าเราได้รับ
โอ้โอ้โอ้โอ้เหรอ

อากาศมาก
เป็นเรือน้ำ
เข้าไปมีคนกลับไป
เห็นไหม

เห็นไหม
เจ้ามีคนอยู่ที่นี่
คือแก
โทษนะ
ครับได้เหรอ